มาดูเหตุการณ์และอุบัติเหตุที่นำมาเตือนใจและเตือนภัยกันนะครับ
ที่อุดรธานีมีอุบัติเหตุรถกู้ชีพกำลังนำผู้ป่วยไปฟอกไต
พุ่งชนจักรยานยนต์อย่างจังทำให้ผู้หญิงสองคนที่เป็นคนขี่และคนซ้อนเสียชีวิตขาดที่
คนขับรถกู้ชีพบอกว่า สาเหตุนั้นเกิดจากถูกรถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระชั้นชิดจึงเบรกไม่ทัน
ติดตามพร้อมกับอีกหลายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
เหตุสลดครั้งนี้เกิดขึ้นบริเวณจุดกลับรถถนนมิตรภาพในพื้นที่บ้านท่าตูมหมู่ ห้า
ตำบลหมูม่นอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
ที่เกิดเหตุพบรถกู้ชีพของเทศบาลตะบนบ้านธาตุอำเภอเพล
อยู่ในสภาพด้านหน้ามีร่องรอยถูกชนได้รับความเสียหาย
ห่างออกไปพบรถจักรยานยนต์สีแดงดำล้มอยู่ในสภาพพังยับเยินทั้งคัน
กลางถนนพบนางสาวสมหมายอินลาอายุสี่สิบหกปี
และนางสาวบุญแถวตันตะโสอายุห้าสิบแปดปี
คนขับขี่และคนซ้อนรถจักรยานยนต์นอนเสียชีวิตอยู่
คนขับรถกู้ชีพระบุว่าก่อนเกิดเหตุ
กำลังขับรถนำคนป่วยไปฟอกไต
ที่ศูนย์ฟอกไตของเอกชนในตัวเมืองอุดรธานี

ผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์ตัดหน้ากระชันชิด
เบรกไม่ทันพุ่งชนจนเสียชีวิต
เจ้าหน้าที่คุมตัวคนขับรถกู้ชีพ

ส่วนที่จังหวัดชนบุรีเกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์
คันชนกันบนถนนสายสุขภาพอ่างเก็บน้ำหนองค้อ
ในพื้นที่หมู่สองตะบลหนองขามอำเภอศรีราชา
ซึ่งที่เกิดเหตุเป็นถนนสองเลนสวน

ส่วนคนขับขี่รถจักรยานยนต์คู่กรณี

ก่อนเกิดเหตุชาวบ้านเห็นรถจักรยานยนต์ของทั้งคู่

ผู้ตายหักหลบอะไรบางอย่างจากเลนซ้าย

กับรถจักรยานยนต์อีกคันที่สวนมาอย่างจัง

เกิดอุบัติเหตุรถกระบะเสียหลักชนร้านค้า
ริมถนนสายท่าสาราสนามบิน

ทำให้ร้านค้าที่อยู่ติดกันสองร้าน

ว่าสาเหตุเกิดจากคนขับรถกระบะไม่ชำนาญเส้นทาง
มันเอาไม่อยู่ครับ ถ้าเลี้ยวไปก็คว่ำอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมเมื่อกี้เนี่ยผมจะคว่ำเลย มึงไม่เบรกเอง ไม่เบรกเลย
มันไม่อยู่เบรกอะ ใช่นี่ขนอะไรมาขน
ตำรวจสนบางพลัดควบคุมตัวนายเดือนมารัชชาอายุ สามสิบเจ็ด ปี
คนขับรถบรรทุกหลังขับรถแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่
บนถนนราชพฤกษ์แขวงฉิมพลีเขตตลิ่งชันกรุงเทพ
ก่อนจะเสียหลักพลิกตะแคงช่วงซอยฉิมพลีแปด
เมื่อตรวจค้นภายในรถพบใบกระท่อมซุกซ่อนอยู่ห้าใบ

เห็นรถบรรทุกคันนี้ขับแหกด่านตรวจของเจ้าหน้าที่

และมีรถจักรยานยนต์สายตรวจขี่ตามหลังมาสองคัน
ขับรถตามมาถึงจุดเกิดเหตุ
ก่อนที่รถบรรทุกจะหักหลบไปทางด้านซ้าย

ก่อนหน้านี้เสพยาบ้ามาสองเม็ด

เจ้าหน้าที่คุมตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมาย